สิ่งที่ผมห่วงคือห่วงอนาคตของคนเหล่านี้มากกว่า ผมไม่ได้โกรธเด็กๆหลานๆลูกๆเลย เพราะเขาเป็นผู้ที่มีแรงกระตุ้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะว่าจะไม่มาต้องมาซะแล้วนะคะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษานะคะของทั่วประเทศ
ที่มีการแสดงพลังในพื้นที่ของสถาบันการศึกษาถ้าได้ใช้นะคะถ้าได้ใช้พื้นที่สถาบันการศึกษาเขาก็จะอยู่ในพื้นที่สถาบันการศึกษานะคะ
คุณผู้ชมอาจจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนรุ่นใหม่เรียนใช้คำนี้น่าจะได้เต็มปากนะคะเพราะเรากำลังพูดถึงคนที่ยังศึกษาอยู่นะคะว่าจะเป็นนักเรียนมต้นมปลายแล้วก็ระดับอุดมศึกษานะคะไม่ว่าจะเป็นสายสามัญหรือว่าจะเป็นสายอื่นก็แล้วแต่เนี่ยนะคะคือณตอนนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเอาจังหวะที่เห็นชั
ที่จะคาดไว้ว่าจะต้องตอบนะคะแต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้ที่เราจะพูดคุยกันนะคะ
แต่ละคนที่มาเนี่ยเน้นบอกวิธีการติดต่อก่อนเลยนะคะ
คือเราติดต่อยากมากเลยค่ะคุณผู้ชม ไม่รู้จะติดต่อทางไหน
คือเราไม่รู้เอ๊ะใครนำฉันจะโทรหาใครก่อนนะคะ
เราก็จะอาศัยที่ว่าเขารวมตัวกันในลักษณะของการเปิดเพจนะคะ
ออนไลน์ยังไงหรือว่าพอติดต่อไปแล้วเขาจะจัดคนจัดหาใครมาก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่เขาเลยนะคะวันนี้เราได้มาคือจริงติดต่อหลายแห่งนะคะ
แต่ว่าพื้นที่เราอาจจะไม่พอเองสตูดิโอเราเล็กนะคะ
มีหกแห่งด้วยกันหกแห่งที่ว่าแนะนำตามนี้เลยนะคะ
ศิรพบ พุ่มพึ่งพุทธจากศรีนครินทรวิโรธนะคะ
มหาวิทยาลัยเก่าเดียนนั่นเองนะคะสุพิชชาแก้วประเสริฐนะคะ
เกษตรศาสตร์ศิรินมุ่งเจริญนะคะ
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยจุธาทิพย์สิริขันธ์ธรรมศาสตร์นะคะ
แล้วก็บุญเกื้อหนุนเป้าทองมหิดลนะคะพร้อมสินบุญจันทร์จากมกรุงเทพ
และทุกคนมีชื่อเล่นเดี๋ยวเราเรียกกันในรายการ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่มาค่ะติดต่อพวกคุณยากเหลือเกินนะคะ
คือดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าพวกคุณเรียกว่ารวมตัวหรือว่ากระจายตัวกันนะใช่ไหมคะเอาเบื้องต้นก่อนฉันคุย
จริงแล้วแต่ละคนเนี่ยมาจะเออมันเป็นคำถามแรกเหมือนกันนะคะ
ว่าเวลาเราพูดถึงแท็กนะคะที่เกิดขึ้นในออนไลน์พูด
คือมันก็เป็นทั้งมุกตลกด้วยแล้วก็บอกตัวตนการรวมกลุ่มด้วยนะคะ
แต่เวลาเราพูดถึงแท็กเนี่ยเราสามารถเคลมได้เลยไหม
ว่าเรามาในนามนี้เรามาในนามสถาบันนี้
เราคือเสียงทั้งหมดของที่นี่เริ่มจากอัวก่อนค่ะ
คือทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงในการแสดงออก
ทุกคนสามารถแสดงออกได้อย่างเสรีภายใต้สิทธิ์ที่เราพึงมีอยู่ค่ะ
โดยที่ พูดได้เลยนะคะว่าในมหาวิทยาลัยอะค่ะ
อาจจะมีทั้งคนที่เห็นด้วยกับเราแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับเรา
คือในส่วนนี้เราก็เคารพค่ะแล้วก็เราก็เคารพในเสียงของเราด้วย
เราก็เลยต้องการที่จะออกมาแสดงพลังค่ะ
ค่ะอย่างอัวเนี่ยนะคะคือเรียนแนะนำก็คืออยู่มธ.
แต่จริงแล้วคือคุณมีกลุ่มก้อนในสถาบันการศึกษากันอยู่แล้วแหละ
ใช่ไหมคะการทำกิจกรรมต่างอัวนี่มาในนามอื่นด้วยไหมคะ
คือเอ่ออย่างตัวอัวเองอะค่ะคือเป็นตอนนี้เป็นประธานสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยอยู่ค่ะ
ที่แรกเรานัดที่ลานโพแต่ว่าลานโพเล็กไป ย้ายมาที่ลานปีดีค่ะ อืม
ไม่ได้อวดเนอะ เล็กไป ไม่ได้อวด
ไป อ่าเพราะฉะนั้นคือในนามทั้งสนทด้วยแล้วก็เด็กธรรมศาสตร์ด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่เดี๋ยวเราค่อยมาลงรายละเอียดกันนะเวลาเราพูดถึงว่า
เราอ้างชื่อสถาบันมันเป็นยังไงอะไรนะคะ
ถัดมาค่ะเรียงไปทางด้านนี้ก่อนนะคะ

จะเคลมได้ไหมว่าเกษตรค่ะ
ก็ไม่ได้อยากจะอ้างถึงสถาบันขนาดนั้นแต่ก็เราก็เป็นนิสิตคนหนึ่ง
ที่อยากแบบใช้สิทธิ์ใช้เสียงเสรีภาพเราภายใต้กฎหมายที่กำหนดไว้อะค่ะอยาก
อยากแสดงออกทางความคิดในรูปแบบหนึ่งเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าก็มีคนทั้งเห็นด้วยกับที่เราสิ่งที่เราทำแล้วก็ไม่เห็นด้วยสิ่งที่เราทำเหมือนกัน

ใช่ค่ะแต่ทีนี้เวลาเราเราพูดถึงชื่อแท็กของเกษตรเนี่ยนะคะ
คือเราสามารถบอกว่ายังไงได้บ้างเรามีกลุ่มกิจกรรมที่อาจจะอ้างได้ชัดเจน
ว่าเราเป็นคนของกลุ่มนี้หรือว่าเราเรามาในนามนิสิตเกษตรเลยคะ
ก็ ทั้งในนามนิสิตเกษตรแล้วก็เราก็เป็นกลุ่มเสรีเกษตรที่
เมื่อก่อนมันก็เงียบๆแต่ช่วงนี้ก็เราเริ่มแบบมี

คือจริงเป็นเด็กกิจกรรมทางด้านนี้อยู่แล้ว

ไม่ใช่เหลืออยู่ครึ่งตัวไหมลูก
แต่ว่าคือจริงแล้วเป็นเด็กสนใจเรื่องของสิทธิ์ต่างเหล่านี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ

เพราะว่าจุฬาเองนะคะก็มีการพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันว่า

คือก็มีการถกกันภายในทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องถูกไหมคะ
ค่ะ ต้องพูดถึงแฮชแท็กเลยนะคะว่าเรามีหลายแฮชแท็กค่ะ
ตั้งแต่ชื่องานจุฬารวมพล ชื่องานภาษาอังกฤษเพื่อความอินเตอร์
และที่แฮชแท็กเด็ดที่สุดคนใช้เยอะที่สุดก็คือ
แฮชแท็กเสาหลักจะไม่หักอีกต่อไป อืม
ซึ่งขอเล่าถึงที่มาแฮชแท็กนี้สั้นๆนะคะ
คือจุฬาเนี่ยเขาจะชอบพูดว่าตัวเองเป็นเสาหลักของแผ่นดิน
เราก็เลยเล่นคือนิสิตจุฬาค่ะก็จะชอบพูดว่า
แต่ว่าผู้นำผู้บริหารจุฬานะ แบบไม่อยากให้นิสิตใช้คำว่าจุฬา
ในการประท้วงแต่ว่าท่านผู้บริหารเนี่ย
เวลาไปกปปสคุณใช้ชื่อทั้งจุฬาเลยนะ อ่ อื
เราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเสาหลักหรือมันเป็นเสาหัก
การออกมารวมตัวของเราในครั้งนี้นะคะ
ในชื่องานจุฬารวมพลก็เลยใช้แฮชแท็กเสาหลักจะไม่หักอีกต่อไป
เพื่อเป็นการบอกว่านิสิตจะไม่ยอมให้เสามันหัก
เราจะเป็นเสาหลักที่ไม่หักอีกต่อไป
นี่เป็นที่มาว่าทำไมเราใช้ชื่อนี้ใช่ไหมคะ
แล้วโดยตัวเฟอร์เองเนี่ยเฟอร์มีการการทำกิจกรรมในนามกลุ่มในมหาวิทยาลัยด้วยไหมคะ ค่ะ
ตัวเราเองก็เป็นรองประธานสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ
แต่ว่าที่มาจัดตรงนี้ก็คือต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เกี่ยวกับสภานิสิต
แต่ว่าพอดีทำกิจกรรมอยู่แล้ว แล้วก็รู้จักนักกิจกรรมในจุฬา
ก็เลยเหมือนกับเป็นตัวแทนที่คือรวมคนมาร่วมทำกิจกรรมนี้ร่วมกันนะคะ อื
จริงพวกคุณก็ไม่ได้ดูตื่นเวทีอยู่แล้วนะถ้าฟังแบบนี้นะ
คือสนใจอย่างน้อยคือสนใจสนใจที่จะถกเถียง
สนใจที่จะเหมือนกับ จ้องดูอะใช่ไหมคะ
มาทางง่วงแล้วเหรอ?

นี่ฟานซิสค่ะคุณผู้ชมฟานซิสค่ะเด็กมหิดลค่ะ ครับ
ฟรานซิสเป็นเป็นเด็กกิจกรรมอะไรยังไงในมหิดลด้วยไหม?
คือตอนคือโดยปกติผมเป็นเด็กกิจกรรมอยู่แล้วครับ

ผมไปทำกิจกรรมที่เขาเรียกว่าสหประชาชาติจำลองมาก่อน
นอกจากนั้นก็คือผมก็ทำตัวอื่นด้วยเช่นกัน
ก็คือผมอาจจะเป็นเหมือนเด็กเนิร์ดในในสายตาคนอื่นๆแต่ที่แน่

ไม่ใช่อีกต่อไปครับ ไม่ใช่อีกต่อไปครับ
แต่ว่าคือจริงแล้วเหมือนกับกิจกรรมที่เราทำ

เด็กเนอะเวลาเขาพูดแบบนี้นะเวลามองเร็วเนี่ยนะคะ
แล้วพอมาทำแบบนี้ตกใจไหม มีคนตกใจไหม

คือถามว่าคือเอาจากตัวผมเองก่อนนะครับ

หลังจากที่จุฬากับสนทมาทำเนี่ย
คือพวกผมก็คิดกันเลยว่าเฮ้ยทำดีกว่า
ทำปั๊บวันวันคืนวันอาทิตย์

ลงเสร็จ เช้าวันจันทร์ผมมาเช็คดูอีกที

งั้นก็ลุยต่อเลย เกิดขึ้นเร็วมาก

แล้วนอกเหนือจากกิจกรรมที่บอกไปแล้วเนี่ยเรา
จริงในมหิดลเขามีกิจกรรมที่เคลื่อนไหว
หรืออย่างน้อยก็ถกเถียงกันเรื่องการเมืองอยู่แล้วไหมคะ?
คือต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับ

ก็คืออย่างที่พวกเราทำเนี่ย
เราก็ไม่ได้อ้างชื่อมหาวิทยาลัยนะครับ

เราก็เลยโอเคเราเลือกใช้ชื่อนี้
เพราะว่าเราก็จะได้เลี่ยงข้อกลหาที่ว่า

ก่อนที่จะมามีแท็กเกิดขึ้นในโลกออนไลน์เนี่ย

แต่เราแค่แบบเป็นการเป็นการชวนกันของเพื่อนๆมากกว่า เออไม่ได้ไม่ อืม

ไม่ได้มีกลุ่มที่เคลื่อนไหวเกี่ยวกับปัญหาสังคมและการเมือง

และคนในมองเทพก็เริ่มที่จะที่จะตื่นตัวกับเรื่องพวกนี้
พวกเราก็เลยเริ่มคุยกันกับคนที่รู้จักใกล้ตัวก่อนจากนั้นก็ดึงกันมาเรื่อยๆดึงกันมาเรื่อย
ภายในคืนเดียวคนก็สนใจจากประมาณสองคนไปจนถึงร้อยห้าสิบคน

ประมาณบ่ายโมงพวกเรานัดว่าจะไปขอสถานที่มหาลัยเพื่อที่จะใช้

ก็จริง ๆ เราได้มาหลายแท็กแฮชแท็กมากเลย
แต่ปัญหาคือแฮชแท็กที่เราได้

ก็ต้องเรียนก่อนว่าแฮชแท็กที่พวกเราใช้

นี่คือทั้งหมดของนักศึกษามองเทพ
แต่เป็นแค่คนที่เขาถูกใจกับแฮชแท็กนี้เฉย

แฮชแท็ก บี ยู กูไม่ใช่สลิมครับ
ต่อมาขนุนค่ะขนุน อันนี้เสื้อคุณเตรียมนานยังคะ

ที่คือมสวเนี่ยเขาจริงแล้วเขาจะมีกิจกรรมทางที่องคารักษ์

เป็นตัวแทนจากมหาลัยมศวเลยครับ

เพื่อนที่เพื่อนที่เพื่อนที่ประสานมิตรคุยกันแล้ว

เลือกที่รักมักที่ชังค่ะ แล้วทีเนี้ยของพวกผมอะฝั่งองครักษ์
ขอพูดองครักษ์ก่อนนะครับองครักษ์พวกผมก็ ตอนแรกมีกัน
ก็คือผมคนเดียวตื่นมาแบบไม่มีอะไรทำ เลยคิดอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
เพราะเห็นแบบทุกมหาลัยเขาแบบเริ่มทำอะไรกันแล้วเริ่มเคลื่อนไหวกันแบบ
ทำไมเราไม่เริ่มทำร่างถ้าไม่มีแบบเราคือมสวเราต้องทำอะไรแล้ว
ผมเลยแบบรวมตัวกับเพื่อนแล้วมานั่งคิดแฮสแท็กกัน
แล้วแฮชแท็กที่ได้ก็คือแฮชแท็กนี้ รากฐานจะหารด้วย ค่ะ
ก็คือ พร้อมเนี่ยจะหารอะไรเหรอ ก็พร้อมไปด้วยกันก็คือมสวคือรากฐานของแผ่นดิน
ที่มาก็คือมศวคือวิทยาศึกษาของครูใช่ไหมครับ
ทีนี้คือพร้อมหารด้วยก็คือเราจะพร้อมไปด้วยกัน
ไปไหนล่ะคะ แล้วแต่คนจะคิดครับ ไอไอตอนแฮชแท็กนี้นี่ตกใจมากเลยรุ่นพี่นี่แบบ มันมันจะหาอะไรกันวะ มัน คิดไปแล้วเหรอ ใช่ แล้ว แล้วทีเนี้ยพวกผมก็ไปซื้อผมซื้อกระดาษมาเลย
เราไม่พอใจเรื่องอนาคตใหม่และธนทรใช่ไหมเราถึงออกมา
ค่ะคือต้องเรียนตามตรงนะคะว่าเราไม่พอใจกับทุกเรื่องที่รัฐบาลทำค่ะ
คือที่ธนทรโดนก็เป็นส่วนหนึ่งที่รัฐบาล ใช้กฎหมายโดยไม่ชอบธรรมค่ะ
รวมถึงไม่ใช่เพราะว่าพักอนาคตใหม่โดนยุบนะคะ
แต่ว่าพักอนาคตใหม่โดนยุบเป็นแค่ฟางเส้นสุดท้ายค่ะ
คือเราทนมามากแล้วเราทนมาตลอดห้าปี
พอมีเลือกตั้งยี่สิบสี่มีนาอะเราได้อะไรมาเราได้ประยุทธ์มาเหมือนเดิม
เราก็รู้สึกว่าเรายังเราไม่สามารถทนอยู่กับประเทศที่มันเป็นแบบนี้ได้

คือคือตอนนี้เรามีพลังเราพร้อมสู้เรากล้าสู้เราก็เลยออกมาค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะคนใดคนหนึ่งแน่นอนค่ะ

เป็นเพียงฟางเส้นสุดท้ายค่ะไม่ใช่ทั้งหมด
แต่ธนทรจบที่นี่ใช่ไหม?

มันรู้สึกแบบผูกพันรุ่นพี่รุ่นน้องพี่เขามามหาวิทยาลัยบ่อยหรืออะไรอย่างนี้ไหม?
ธรรมศาสตร์ไม่มีพี่น้องค่ะมีแต่เพื่อน

ใช่ใช่ธรรมศาสตร์เขาจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่ฉันยังเป็นพี่น้องกับเธอนะ คือคือไม่

ไม่ได้ออกมาเพราะธนทร

ว่าเรื่องธนทรและอนาคตใหม่มีผล
เป็นส่วนหนึ่งที่บิดเบี้ยวในกระบวนการยุติธรรมค่ะ

คือธรรมศาสตร์เนี่ยเขาเขาพูดค่อนข้างลำบากใช่ไหม
เกษตรเราอินกับธนทรอนาคตใหม่ถูกไหมคะ

ไม่ค่ะก็คล้ายๆแนวเดียวกันที่แบบว่า
ก็คือตั้งแต่เลือกตั้งอะค่ะ ยี่สิบสี่ มีนา ที่ผ่านมาก็ อืม
ผลการเลือกตั้งมันก็ไม่เป็นที่น่าพึงพอใจ

แล้วก็ด้วยกระบวนการต่างที่เขาตัดสิน
มันไม่มันไม่มีความมันมันแสดงถึงความอยุติธรรมเกินไปอะค่ะ อืม

เออมาเรียกร้องว่าทำไมถึงกลายเป็นอย่างนี้
คือเข้ารักษณะคล้ายกับที่อัวบอกไหมคะ
คือว่าคือเรื่องนี้มีผลจริง

พี่สรุปถูกไหม อ่า เฟลอล่ะคะขอปิดท้ายช่วงนี้ที่เฟลอก่อน ใช่
จุฬาอะไรอะไรคือฟังเส้นสุดท้ายคือปฏิเสธได้ไหมว่า
ไม่ใช่ฐานเสียงอนาคตใหม่
ไม่ใช่เพราะว่าชอบธนทรถึงออกมาเนี่ย

ก็คือว่าเราไม่ได้ออกมาเพื่อเรื่องธนทร

แต่ อนาคตใหม่ก็เหมือนกันเป็นฟางเส้นสุดท้ายอะค่ะ
ในคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญ
นะคะ แล้วก็มันแสดงให้เห็นถึง หก ล้านกว่าเสียงที่มันหายไปค่ะ
แล้วก็ไม่ว่าคนที่มาชุมนุมจะเป็นหนึ่งในหกล้านเสียงนั้นไหม
ทุกคนที่เชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยอะค่ะก็ย่อมรู้สึกรู้สึกว่ามันไม่โอเค
ที่ หก ล้านเสียงจะหายไป แล้วก็เมื่อบวกกับ กระบวนการต่างๆก่อนหน้านี้
ตั้งแต่การเลือกตั้งตั้งแต่คสชเลย เราก็เลยต้องออกมาค่ะ

ถามเฟอร์ต่อค่ะคือแต่ถ้าสมมุตินะคะถ้าถ้าเราพูดถึงการเลือกตั้งนะคะ
เราต้องยอมรับว่าพลังประชารัฐชนะมานะจะมาบอกว่าเฮ้ยพอเลือกตั้งเสร็จแล้ว
ลุงตู่ยังอยู่คือมันก็อ้างแบบนี้ลำบากไหมก็ก็ชนะเลือกตั้งอะเขาแปดล้านกว่าอะ
เอาคำเดียวเลยค่ะสสสองร้อยห้าสิบเอ้ยสวสวผิดผิด ผิดส วสอง อ่า อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
ตรงนี้คือหลายคนก็น่าจะมองออกว่า เอ๊ะ ทำไมถึงได้มีสวจากการแต่งตั้ง
และไม่นับถึงอันสวก็แรงแล้วนะ แต่ว่าถ้าเรามองถึงกระบวนการอื่นๆนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งเขต การดูดสส มีอีกเยอะเลยที่อาอาสาสมัครนะคะ
อาสาสมัครที่เขาจับตาการเลือกตั้งเนี่ยค่ะเขาได้ เห็นมีหลักฐานในเรื่องของความไม่ยุติธรรม
ความพยายามจะตุกติกในการเลือกตั้งต่างๆ เราไม่สามารถมั่นใจได้เลยว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้
มันโปร่งใสจริง อะขออีกสักที่ขออีกสักปิดท้ายที่อัวค่ะแต่ว่า ถ้าเราจะบอกกรณีสวนะคะสวก็มาตามรัฐธรรมนูญไง
รัฐธรรมนูลก็ผ่านประชามติอะ เอ๊ะเหมือนคุยเหมือนเรื่องปีสองปีที่แล้วเลย ค่ะ
คือรัฐธรรมนูญผ่านประชามติใช่ไหมคะ แต่ต้องไปดูย้อนดูนะคะว่าระหว่างที่เขาเอ่อรณรงค์เรื่องรัฐธรรมนูญกัน
รัฐบาลนี้ได้จัดการกับคนที่เห็นต่างเรื่องรัฐมนูลไปยังไงบ้าง
ใช่ค่ะคือมันไม่ชอบทำตั้งแต่แรกเลยค่ะคือเขาเขียนมาเขาเขียนมาให้มีสองร้อยห้าสิบสว
เขาเขียนกติกามาให้มีบัตรเลือกตั้งใบเดียว คือที่พี่จอมขวัญบอกว่าพลังประชารัฐชนะเลือกตั้งใช่ไหมคะ
หนูว่าไม่ใช่ค่ะคือเขาได้สอสอเยอะจากกติกาที่เขาเขียนขึ้น
สสที่เยอะกว่านั้นน่าจะคือคือเพื่อไทยค่ะแต่ว่าที่เขาเขียนในเรื่องของทั้งบัญชีรายชื่อ
ทั้งแบบแบ่งเขตที่มันต้องมาเวทกันเรื่องกรกตอะไรต่างค่ะ
ซึ่งมันไม่แฟร์ตั้งแต่แรกอะค่ะใช่หนูก็เลยคิดว่ารัฐธรรมนูลมันไม่แฟร์
เหมือนนั่งคุยนักวิชาการ เดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้ามาเริ่มฝั่งนี้บ้างนะคะ
คือมันก็ยังต้องตอบคำถามอยู่ดีแหละนะคะว่าคือถ้ามองอย่างนี้นะคะนิว
คนที่โหวตครั้งแรกคนที่ลงเสียงครั้งแรกเนี่ยก็จะอยู่ในอยู่ในรุ่นนี้นะคะ
อยู่ในรุ่นเป็นเด็กรุ่นใหม่เป็นเด็กระดับนี้เนี่ยนะคะ
คือสุดท้ายแล้วมันหนีไม่ออกเรื่องธนทรเป็นเชื้อเรื่องอนาคตใหม่เป็นเชื้อ
และคำถามคือว่าที่คุณกำลังพูดเรื่องนี้อยู่เนี่ยคุณไล่ลุงตู่ไล่รัฐบาล
หรือคุณกำลังพูดเรื่องประชาธิปไตยกับเผด็จการสักครู่ค่ะ
คือทางเราก็มีการข่าวนะครับแต่อยากจะนำเรียนว่าในเรื่องของการรวมตัว
การแสดงความเห็นมันก็เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้น
หลังจากที่มีการจัดกิจกรรมวิ่งไล่ลุงนะถ้าย้อนย้อนกลับไปนะครับ
พอหลังจากนั้นแล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด
กุมภาพันธ์นะครับหลังจากที่มีการตัดสินยุบพรรคอนาคตใหม่
มีการจัดกิจกรรมลักษณะเป็นดาวกระจายบ้างลักษณะแบบนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะฝากประชาสัมพันธ์
อยากจะเตือนแล้วก็อยากจะกระตุกกลับเข้ามานิดนึง
ก็คือในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นการประพฤติปฏิบัติตนนะครับ
ผมบอกไปแล้วว่าการแสดงความคิดเห็นทำได้แต่ให้ระมัดระวังนะครับ
สิ่งที่ทำไม่ได้เลยนะครับคือการแตะต้องสถาบัน นะครับทำไม่ได้
นะครับ ตรงนี้เรามีการไปบันทึกภาพแฟลชม็อบแต่ละกลุ่มอะไรไหมคะในการเก็บรวบรวม

ในส่วนของการดำเนินการของตำรวจนะครับก็เป็นการดำเนินการตามขั้นตอนตามปกตินะครับ
พนักงานสอบสวนเจ้าที่ฝ่ายสืบสวนที่เขารับผิดชอบเขาต้องทำงานอยู่แล้วนะครับ
เราไม่ไม่ได้ไปมีการสั่งการหรือจับตาเป็นกรณีพิเศษเขาก็ทำงานของเขานะครับ
เพราะว่าถ้าเขาไม่ทำเขาก็จะผิดนะครับละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องเป็นเรื่องปกตินะครับ
ถ้าท่านไม่ทำผิดกฎหมายไม่ไปกระทบสิทธิ์ผู้หนึ่งผู้ใดมันก็ไม่ได้มีอะไรครับ
เพราะพวกคุณหนียากมากเลยนะคะอย่างน้อยพวกคุณเป็นคนที่เพิ่งจะได้มาเลือกตั้ง
คุณเป็นคนที่เป็นคนรุ่นใหม่ซึ่งก็น่าจะเป็นฐานเสียงที่สำคัญของพรรคอนาคตใหม่
แล้วก็คงจะชอบธนทรนะคะ
ฟรานซิสค่ะ ยอมรับไหมว่าเรื่องยุบอนาคตใหม่หรือว่าที่ธนาธรโดนก่อนหน้านี้เนี่ยมีผลต่อการออกมา
ถามว่ามีผลไหมผมต้องพูดว่ามันมีผลแต่ผมขอพูดอย่างเดียวว่า
คืออย่างที่ ทุกคนอย่างที่ทุกคนได้บอกนะครับก็คือว่ามันเป็นฟางเส้นสุดท้ายสำหรับเราจริง
ก็คือว่าเราเห็นนับต่อนับครั้งแล้วว่าความอายุติธรรมมันเกิดขึ้นในรัฐบาลชุดนี้จริง
แต่การที่เขาต้องการที่เขายุบพรรคอนาคตใหม่เนี่ยมันเป็นฟางเส้นสุดท้ายจริงๆ
การที่เราออกมาในวันนี้ก็คือเหมือนเราแสดงออกมาเลยว่า
เราพอแล้วกับสิ่งที่พวกคุณทำเราพอแล้วกับความอายุติธรรมที่คุณทำแบบนี้
เราก็เลยโอเค พอเราออกมาดีกว่า
อินเนอร์คุณเนี่ยคือรู้สึกว่าตัวเองและเพื่อนทำเพื่อธนทรไหมคะ?
ไม่ครับเพราะว่าถามว่าทำเพื่อ
ธนทรไม่ลอยขึ้นมาเลยเหรอเวลาออกมาน่ะ
ไม่ครับไม่เลยก็คือธนทรเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งของทุกเรื่อง
แต่เรื่องที่มันปรากฏชัดเจนกว่านี้ก็คือเรื่องของประชาธิปไตย
เรื่องของสิทธิและเสรีภาพ เรื่องนี้มันสำคัญกว่า
มันสำคัญกว่าคนที่เราคนที่เราพูดมาไม่ว่าจะเป็นทักษิณหรือธนาธรหรือใครก็แล้วแต่
มันสำคัญกว่าเราก็เลยมองว่าเราโฟกัสกันเรื่องนี้แหละ
รุ่นคุณทันทักษิณกันด้วยเหรอคะ

เมื่อก่อนผมเคยเป็นเคยเป็นผู้สนับสนุนกปปส และเคยเคยเชียร์ให้กับเสื้อเหลืองด้วยนะ
แต่ทีนี้เนี่ยมาจุดเปลี่ยนของผมเนี่ยมันอยู่ในช่วงของมัธยม
ผมมองว่ามันมันไม่ใช่แค่เรื่องทักษิณหรือเรื่องธนาธรอีกต่อไป ครับอืม

คำถามนั้นก็คงต้องบอกเรียนตาม

ยังไงคุณก็ต้องต้องมีหน้าธนทรลอยมาต้องมีแบบสีพรรคอนาคตใหม่ส้มๆลอยมาไหม

เวลารวมตัวคือมีเพราะมันเป็นเคสนี้เฉย
แต่มันก็ต้องเหมือนกับที่ทุกคนบอกว่ามันเป็นเหมือนมันเป็นหนึ่งในหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดจากภาครัฐ

แล้วพอเนี่ยมันเหมือนเป็นฟังสุดท้ายจากหลายครั้งที่พวกเขาทำสั่งสมกันมา
เมื่อรัฐบาลเขาทำอะไรที่พวกเรารู้สึกว่ามันไม่โอเค
การที่เราต้องออกมาแบบโวยวายหรือพูดอะไรให้เขาได้ยิน
ผมไม่ใช่คำว่าโวยวายพูดให้เขาสื่อสารให้เขาได้ยินดีกว่า
ให้เขาได้ยินให้ดังพอที่เขาได้ยิน
ก็เป็นหน้าที่ที่พวกเราจะต้องให้พวกเขารับรู้เหมือนกัน
ดังนั้นการที่มันไม่ใช่ครั้งเดียวครับ

เป็นธนทรกับอนาคตใหม่เท่านั้นเอง
มันเลยเป็นประเด็นว่าเพราะธนทรกับอนาคตใหม่หรือเปล่า
ซึ่งจริงผมตอบส่วนตัวเลยนะครับว่าไม่ใช่แน่นอน

จะพูดในที่องคลักษ์คุยกันหรือจะพูดที่คุยกับ

พวกผมออกมาคือในนามคนไทยคนหนึ่งที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง
พวกผมคือคนไทยผมมีสิทธิ์ในการที่จะเรียกร้องหรือทวงคืนความยุติธรรม
เพราะนี่คือแบบพวกผมทนไม่ไหวแล้วในแง่ของแบบ
เราทนมานานมากแล้วห้าปีที่ได้รับสิ่งที่เขาทำกับเรามา
ตั้งแต่รัฐประหารรับร่างรัฐมนูลที่แบบไม่ให้คนที่เห็นต่าง
แสดงความคิดเห็นเลือกตั้งที่แบบความโปร่งใสอยู่ไหน

แล้วก็ถึงตรงนี้เรื่องคำตัดสินของสารรัฐมนูลแต่ละครั้ง
ตั้งแต่ผมประหลาดใจที่ตั้งแต่หลาย ๆ ครั้งมาก
รู้สึกไหมว่าเวลาออกมาหรือว่าคุยกับเพื่อนเฮ้ย พี่เอกอะพี่เอกคือไอดอลอย่าง
ไม่เคยครับผมผมพูดถึง

คือมันคือความอายุติธรรมที่เราได้รับมาแล้วเราจะทนทำไม

ทีนี้ถ้าสมมุติเราจนถึงตอนนี้นะคะ
คือเวลาแสดงออกหรือประเด็นที่พูดนะคะ
แล้วแต่แต่ละเวทีนะว่าจะใช้เนื้อหาพูดเยอะแค่ไหนเราแค่แสดงออก ซึ่ง ถ้าเราพูดถึงเรื่องของการเรียกร้องมันมีการเรียกร้องที่ชัดเจนหรือยังคือคุณกำลังพูดถึง ให้นายกลาออกให้ยุบสภาเลือกตั้งใหม่หรือว่า คือแค่ต้องการประชาธิปไตยไม่เอาเผด็จการแต่ว่ายังไม่ได้ออกแบบชัดเจนว่าข้อเรียกร้องคืออะไรได้คุยกันไหมว่าอะไรคือเนื้อของมันคะที่ต้องการจะส่ง ถ้าส่วนตัวใช่ไหมครับผมส่วนตัวของผมเลยยังไม่ได้คุยกับใครนะ ผมต้องการรัฐ
ญใหม่ อ่าอ่าอ่าพูดถึงเรื่องรัฐธรรมนูญใหม่ใช่ไหมคะ เพราะคือกฎเกณฑ์ที่ถูกร่างมาถูกร่างโดยคสช ซึ่ง ประชาชนไม่มีบทบาทไม่มีแบบส่วนร่วมในการร่างรัฐธรรมนูญ เอ้า มีสิทำไมไม่มีตอน เขาก็ไปตามขั้นตอนแล้วก็ให้ประชามติไง ประชามตินั้นผมยังไม่รู้ตัวเลยว่าแบบอ้าวมีประชามติแล้วเหรอเนี่ย อ้าวเฮ้ย ทำไมล่ะขนุน ผมยังงงอยู่เลยแบบอ้าวประชามติไปแล้วเหรอ แบบดูแบบข่าวมันเงียบ อ่า
มากเลยแล้วคนที่ออกมาเรียกร้องก็โดนจับเอ่ยโดนอะไรเอ่ย
มันสมควรแล้วเหรอเธอบอกว่าประชาชนมีสิทธิ์ในการร่วมร่าง
พร้อมค่ะจริงแล้วที่เราต้องการเนี่ยที่เราคุยกับเพื่อนไว้ว่า
คือที่เราออกมาแสดงแสดงออกแบบนี้เรามีเป้าหมายไหม
ว่าเราเรียกร้องอะไรอะไรคือแก่นของมัน
จริงก็ต้องเรียนตามตรงว่ายังไม่มีการคุยแบบเป็นเจาะเป็นประเด็นประเด็นไป
แต่เรื่องเดียวที่เรื่องหนึ่งที่ทุกคนน่าจะเห็นตรงกัน
ว่าพวกเรารู้สึกค่อนข้างจะไม่ค่อยชอบ
ถึงแม้จะอ้างว่ามีการทำประชามติมาแล้ว
แต่การทำประชามติมันก็ไม่ใช่การทำประชามติที่มี
การให้เหตุผลของฝั่งที่เห็นด้วยกับฝั่งที่ไม่เห็นด้วย
อันนี้มันคือการทำประชามติที่แบบมีแต่เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
แล้วเราจะรู้ข้อเสียของรัฐมนุนฉบับนี้ได้ไงตอนทำประชามติ
มันมันรู้สึกว่ามันควรจะทำฉบับใหม่ไปเลยรัฐมนูญ อืม

อันนี้ของเราเหมือนกันไหมเราคุยกับเพื่อนคือเรื่องรัฐมนูลเหมือนกันไหมคะ
หรือว่าเราให้นายกลาออกหรือยุบสภายังไง
คืออย่างนี้ครับก่อนตอนที่เราคุยกันเนี่ย
การที่เราให้ประชาชนมีส่วนร่วมกับการร่างรัฐธรรมนูญมันสำคัญชะไหนนะครับ
เพราะว่าในช่วงรัฐธรรมนูลปีสี่สิบนะครับ
คือเรามีบางสิ่งบางอย่างที่เขาเรียกว่าสสลนะฮะ
สภาร่างรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งทีนี้เนี่ยก็มาจากประชาชนมีการเลือกตั้งชัดเจนนะครับ
ซึ่งอันนี้เป็นการที่ว่าที่เขาพูดกันว่ารัฐธรรมนูญ สี่สิบ คือรัฐธรรมนูญของประชาชน

ก็เพราะว่าเขามีการเปิดให้ประชาชนเข้าไปร่างร่วมร่างด้วย
ซึ่งผมมองว่าถ้าเราจะเรียกร้องอะไรเนี่ยเราต้องเรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับเก่าก่อน
จนกระทั่งมีร่างรัฐธรรมนูญใหม่ บทประชามติอีกครั้งหนึ่ง
และยุบ ยุบรัฐธรรมนูญปีหกสิบเสียประมาณนั้นครับอืม
คือทำรัฐมนุนฉบับใหม่ ขอปิดท้ายค่ะเมื่อสักครู่นี้ ใช่ครับ
เดี๋ยวฉันมาที่เกษตรเพราะว่าเกษตรจะเป็นผู้ใช้พื้นที่วันพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
คือ การใช้พื้นที่พวกนี้ของเกษตรเนี่ยนะคะมันเท่ากับเป็นการรวมตัวกันครั้งแรกเลยไหม
ของหลายสถาบันที่ยังไงเรียกเชิญกันมาชวนกันมาแล้วก็จะมารวมกันที่เกษตร
คือพรุ่งนี้มีแผนยังไงคะมันจะมันจะยิ่งจำนวนมากใหญ่
แล้วมันจะเข้ารักษณะไปกันใหญ่ไหมคะอุ้ม
โดยในงานของวันพรุ่งนี้ใช่ไหมคะก็คือจะเป็นการก็คือเราอะกระจายไปเรื่อย
ไปทั่วๆหลายมหาลัยใช่ไหมคะก็คือจะเป็นการรวมตัวขึ้นมา
แล้ว ยังไม่แน่ใจว่าแบบจำนวนปริมาณคนมันจะเยอะมากขนาดไหน
เพราะว่ามันเป็นวันเสาร์อาทิตย์อะค่ะบาง คนก็ มีอาจจะมีแบบพวกรุ่นพี่ผู้ใหญ่ อืม
อะไรอย่างนี้เข้ามาร่วมด้วยแต่เรายังแบบประเมินยังไม่แน่ใจว่า
จะมีใครมาร่วมเยอะมาก ขึ้นหรือเปล่า อืม
คือเท่าที่ฟังมานี่ทุกคนไม่ได้เตรียมอะไรเท่าไหร่เนอะ
ดิฉันก็นึกว่าเออมันก็วางหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างน้อยหนึ่ง สอง

ใช่ค่ะเป็นการเป็นมือใหม่ที่เริ่มมาทำแบบอะไรแบบนี้

อะ นั่นก็โลกนั่นก็โลก เอาจริงเอาเอา เอาจ
จริงก็นี่ก็คือครั้งแรกของผมนะที่ออกมาปราศัย

คือถ้านางมีเสื้อแล้วนางต้องมีป้ายด้วยนะคะ

ช่วงหน้ากลับมามันมีความห่วงใยอย่างหนึ่งนะคะคุณผู้ชม
คือจริงแล้วการใช้พื้นที่ของสถานศึกษาเนี่ย
มันถูกรับรองเอาไว้ในกฎหมายการชุมนุมสาธารณะนะคะ

แต่ว่าต้องยอมรับว่ามันก็มีบางแห่งที่ไม่ได้อนุญาตให้ใช้
จนเด็กที่สังกัดสถาบันการศึกษานั้น
ก็ตัดสินใจที่จะใช้พื้นที่นอกรั้วสถาบันการศึกษา
เรียนย้ำนะคะว่าถ้าอยู่ภายในสถาบันการศึกษาเนี่ยใช้ได้
เพียงแต่ว่าเด็กบางกลุ่มต้องออกมานอกรั้ว
เพราะว่าสถาบันการศึกษาใช้ระเบียบข้างในแล้วก็อำนาจของผู้บริหารข้างใน
ที่จะไม่อยากให้ใช้พื้นที่ในการแสดงออกทางการเมืองนะคะ
อันนี้ก็น่าเป็นห่วงและที่สำคัญก็คือว่ามีคนห่วงว่า
ถ้านักศึกษานิสิตหรือกระทั่งนักเรียนออกมาขนาดนี้
จะรับรองได้ไหมว่าจะไม่เกิดการสูญเสียเหมือนในอดีตหลายสิบปีที่ผ่านมา
จะแน่ใจได้อย่างไรว่าจะไม่เกิดการปะทะกัน
จะแน่ใจได้อย่างไรว่าลูกหลานของเราในรุ่นนี้จะไม่สูญเสีย

พวกเขาได้ประเมินไหมว่ากำลังจะเดินไปถึงอะไรบ้างสักครู่ค่ะ
สิทธิเสรีภาพ และก็สิทธิในการแสดงออก
เสรีภาพในการพูดในการแสดงออกของทุกคนนะคะแล้วก็
โดยเฉพาะการใช้พื้นที่ซึ่งมีกฎหมายรองรับเอาไว้
แต่อย่างที่บอกอาจจะมีบางแห่งที่สารศึกษา
ก็จะใช้ระเบียบแล้วก็อำนาจของผู้บริหารเองที่ไม่ให้ใช้
ซึ่งอันนี้ก็ต้องไปว่ากันแต่ละอันนะคะแต่ว่าสิ่งที่น่าห่วงคือเด็ก
แต่ทีนี้ถ้าเราพูดภาพใหญ่ สิ่งที่ห่วงที่สุดคือว่า
ประวัติศาสตร์มันจะกลับมาไหมในรอบนี้ที่นิสิตนักศึกษา
กระทั่งนักเรียนออกมาเนี่ยนะคะถ้าพวกคุณรวมตัวกันได้
และไม่ทำให้สถานการณ์มันถูกเล้าไปจนเกิดความรุนแรง
ไปถึงความสูญเสียซึ่งสังคมกำลังห่วงว่า
มันจะอันตรายต่อลูกหลานต่อพวกคุณรุ่นใหม่นั่นแหละ
เรียนให้เฟอร์ก่อน ค่ะเรื่องของ
ที่เขาสามารถพูดเรื่องการเคลื่อนไหวอย่างอย่างเขาเรียกว่าอะไรเป็นสันเป็นอ่ามีสันอย่างสันติได้
ซึ่งซึ่งตรงนี้ค่ะเรามั่นใจว่าจากเราเองจะไม่มีความรุนแรง
แต่คำถามอยู่ที่ว่าความรุนแรงปกติแล้วมันมาจากทางไหน
มาจากความรุนแรงของรัฐบาลหรือเปล่า
ที่มีการดำเนินการอย่างไม่เป็นธรรมมีการใช้กฎหมายอย่างบิดบิดเบี้ยวบางอย่าง
หรือกรณีที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือการทำร้ายร่างกายนักกิจกรรม
ที่เราไม่รู้ที่มาว่ามาจากไหนเช่นกรณีจานิวอะค่ะ

เรารู้สึกไงเราเรารู้สึกมันจะเราได้ประ
มันอาจจะล้นมือนิสิตนักศึกษานักเรียนก็ได้นะ
ผมค่อนข้างจะเข้าใจความเป็นห่วงของหลายๆท่านนะครับ
ว่ามันอาจจะลามไปถึงความรุนแรงได้
ถ้าไม่มีการตอบโต้กลับจากอีกฝั่งฝั่งรัฐบาล
ให้แบบมีการสลายหรือการใช้กำลังรุนแรง
พวกเราก็มีหน้าที่ต้องแบบควบคุมการชุมนุมให้เป็นไปอย่างสงบเปิดเผย
และส่งเสียงเรียกร้องไปให้ถึงรัฐบาลให้มากที่สุด
แต่แน่นอนว่าจุดหมายพวกเราเนี่ยไม่ใช่ความรุนแรงเลยครับ
อัวคะ สนทด้วยอะเออ ค่ะ
ก็จะคุ้นชินกับกิจกรรมเพราะว่าประวัติศาสตร์มันก็มีอยู่หลายภาพ

เราจะไม่รู้สึกว่ามันจะล้นมือเลยเหรอคะ
คือเราก็ศึกษาประวัติศาสตร์การเมืองมาเป็นอย่างดีนะคะคือ
แล้วก็ศึกษาย้อนไปสิบสี่ตุลาหกตุลาทุกอย่าง
เสื้อแดงพฤษภาธมินคือ ตลอดการต่อสู้ของประชาชนนะคะ
เกิดการนองเลือดมานับต่อนับ
ซึ่ง เราก็ลองย้อนดูอะค่ะว่าสิ่งนั้นมันเกิดจากใคร
โดยที่เราก็สามารถรับประกันได้เลยว่า
โดยตัวเราเองหรือว่าโดยนักศึกษาเอง

เพราะว่าเราก็ต้องการให้ทุกคนที่ออกมาสู้มีความปลอดภัยในชีวิต
ให้เขาได้สู้อย่างเต็มที่ตามที่เขาต้องการ
ตามที่สิทธิ์ที่เขาเพิ่งมีค่ะ
แล้วก็เราพยายามที่จะป้องกันเหตุที่เกิดขึ้น
โดยการให้แบบทุกคนก็ให้ระมัดระวังตัวเอง

ข้อมูลส่วนตัวให้มากที่สุดแม้จะแบบมีเจ้าหน้าที่รัฐเข้ามาถามหาก็ตาม
ใช่ค่ะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น
แต่ว่าการรักษาความปลอดภัยให้กับตัวเองก็เป็นก้าวแรกที่ดีค่ะ

ถามว่าเราได้คุยเผื่อไว้ไหมอันนี้ก็ก็ต้องพูดอีกว่าเราไม่นะ
แต่โดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมมองออกว่าเฮ้ยถ้าเรื่องนี้มันถึงเวลามันถึงจุดที่มันเดือดจริงเนี่ย
เราก็ต้องมานั่งดูกันว่าหนึ่งไอ้ความรุนแรงเนี้ยมันไปถึงไหนแล้ว อืม
เรามีกำลังอะไรพอที่เราสามารถที่จะทำเรื่องนี้ให้มันจากผ่อนจากหนักเป็นเบาได้
ถ้ามันถึงจุดที่แตกหักที่สุดจริง ๆ เราจะทำยังไงเพื่อให้เราถอยจากตรงนั้นได้มา
ผมว่าไอ้เรื่องแบบนี้คือมันต้องดูได้ว่าองค์ประกอบของการที่เราจะการที่เราจะมีความรุนแรงขึ้นมาเนี่ย
หากจะมีแต่เพียงแค่ถ้าตามประวัติศาสตร์นะครับอาจจะมีแต่เพียงแค่อำนาจรัฐที่จะเริ่มปลุกปั่นความรุนแรงเสียก่อนนะฮะ

พูดถึงประวัติศาสตร์ที่เรา ก็เรียนรู้มาอย่างนี้ใช่ไหมคะ ขนุนค่ะ ห่วงไหมอะมันผู้ใหญ่ห่วงเยอะนะ ครับ เข้าใจว่าเป็นห่วงครับผมยังเป็นห่วงเพื่อนพวกผมเลยว่าจะเกิด
รุนแรงเกิดอะไรขึ้นซึ่งพวกผมพยายามแบบจัดทีมสตาฟคอยดูตาม
จุดอะไรนี้ของที่ผมนะแต่ถ้าในความนี้ ยังไง
ความรุนแรงมันเกิดขึ้นจากผู้มีอำนาจ
พวกผมไม่มีอำนาจไปเปลี่ยนแปลงกฎหมายพวกผมได้แค่เรียกร้องอะ
แล้วผมจะไปสร้างความรุนแรงให้พวกคุณได้ยังไงในเมื่อพวกคุณมีอำนาจ จริงไหมครับ
แต่ว่าถ้าสมมุติแบบบรรยากาศมันมาแล้วเฮ้ยเอาเลยแบบคือนึกออกไหมคะ
คือมันมันถูกเราด้วยทั้งบรรยากาศหรือว่าสถานการณ์ก็แล้วแต่
ซึ่งเราไม่รู้ว่าการเดินไปแต่ละก้าวหลังจากนี้มันจะถูกเราด้วยอะไรบ้าง

ตามประวัติศาสตร์ตามประวัติศาสตร์จริงเลย
ก็สิ่งที่ทำให้เกิดสิ่งสิ่งนั้นก็คืออยากว่าเลยนะก็คือสื่อ
สื่อที่แบบเข้าข้างอะไรแบบนี้ในบางฝ่าย

แล้วก็ทีนี้ทำให้เกิดความแบบยังไง
ทำให้รัฐคนในรัฐก็แบบสนับสนุนให้รัฐใช้กำลังกับสิ่งนี้

ดังนั้นเราต้องมีจัญญาบันสื่อด้วยในการนำเสนอข่าว
เสร็จแล้วรัฐต้องรับฟังข้อเสนอของพวกเรา
ว่าเราต้องการอะไรคุณก็ต้องเป็นคนเสิร์ฟให้เรา
เพราะเราเป็นคนเลือกคุณเข้ามา
ไม่ว่าคุณจะชนะหรือแพ้ใช่ไหม
เราคือประชาชนคนไทยเรามีสิทธิ์เรียกร้องไงครับ

ก็เราไม่ได้อยากให้แบบไปถึงจุดของความรุนแรงนั้นนะคะแบบ
เพราะว่าเราก็เป็นแค่นิสิตประชาชนคนหนึ่ง
คนธรรมดาที่ไม่มีอะไรไปต่อสู้กับอำนาจ
ที่มันทำให้ มุ่งไปสู่ความรุนแรงค่ะ
แล้วก็จากที่ทุกคนบอกค่ะแบบประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา
แล้วก็ไม่ได้อยากให้มีภาพแบบน้องเลือดขนาดนั้น
เราก็แค่อยากจะเรียกร้อง
แบบบอกว่าเราต้องการอะไรให้กับรัฐบาลได้รับทราบ
เพียงเท่านี้ค่ะ เอ่อ

คือณตอนนี้เนี่ยนะคะสิ่งที่คิดยาวที่สุดเนี่ย
ล่วงหน้ากี่วันถามจริงที่เท่าที่ฟังกันมา

ว่าเราจะเคลื่อนไหวอะไรยังไงใช่ไหม ผมจะมีทีละเดือนนี้ทำอะไรทำอะไรทำอะไรแต่ยังไม่ได้

คืออย่างส่วนของสนทค่ะ เราเคลื่อนไหวมาโดยตลอด ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ กิจกรรมกิจกรรม
แล้วก็มีคุยคุยกันไว้บ้างแต่ว่าในในคืนนั้นเองค่ะก็
มีมีประเด็นที่ที่เราคิดว่าอะคือฟางเส้นสุดท้าย
เราก็เลยคิดภายใน สามสิบ นาที
ค่ะ แล้วก็ให้ฝ่าย พี อาร์ ทำ
ใช่ค่ะแล้วก็ลงไปแล้วก็ชักชวนคนมาร่วมแสดงพลังค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวถามถามพร้อมกันเลยเพราะว่ามันหมดเวลารายการแล้ว
คือจะจะคิดอะไรต่อไปก้าวถัดไปเลยนะปรึกษาพี่เอกยังคะ

ทำไมต้องใส่หน้าสั่นขนาดนั้นล่ะ

เห็นยังไงว่าไม่ หรือถาม เนี่ยตามตามเนี่ยแฮชแท็กของเรา มีจุดยืนของเรา คือ พี่เอกอะ
คือเราเราเคารพเขานะคะในความเป็นนักสู้แต่ว่าเอ่อ
เราก็ต้องมีจุดยืนของเราด้วยว่าเราต้องการประชาธิปไตย
เราต้องการอนาคตของเราเรามีความหวังเราต้องสู้ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะคือแน่นอนนะคะคือจุดยืนของสังคมควรจะเห็นตรงกันนะคะ
ว่าสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกนะคะในการถกเถียงโต้แย้ง
มันต้องมีนะคะโดยเฉพาะในรั้วของสถาบันการศึกษา
เพราะฉะนั้นในส่วนของผู้บริหารการใช้กฎระเบียบอะไร
ถ้า ตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วอาจจะกระทบกับลูกศิษย์ลูกหาของท่าน
ฉันคิดว่าอาจจะต้องใช้คำอธิบายอื่น

และก็ปิดท้ายง่ายเลยค่ะคุณผู้ชม

เริ่มอาทิตย์หน้านะคะวันจันทร์วันแรกนะคะ

ย้ายเวลาแต่ว่าเปรี้ยวปิดเหมือนเดิมเลยค่ะ

ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ